ไปดูต่อกันที่สาวคนนี้กันหน่อยดีกว่านะคะปกติบอกเลยว่าเล็กเล็กไม่ใหญ่ต้องแหวนแหวนปวริสานั่นเองค่ะ
เซลปสาวไฮโซคนดังนะคะเวลามีงงมีงานอะไรเธอจัดใหญ่จัดเต็มตลอดเลย
แต่ว่าปีนี้เป็นปีพิเศษเจอโควิดเข้าไปนะคะแล้วก็ปีนี้เธออายุครบสามสิบหกปี
วันนี้อยู่ในสถานการณ์โควิดเธอก็เลยปรับแผนจากการจัดบิ๊กปาร์ตี้วันเกิดประจำปี
เอางี้ดีกว่าร่วมแบ่งปันน้ำใจให้กับคนไทยในยามที่ประเทศเจอวิกฤตแบบนี้ค่ะ
ขั้นพื้นฐานเนี่ยเอาไปร่วมบริจาคกับร้านสะดวกแบ่งปันบริเวณเขตวัฒนานะคะ
อย่างที่เห็นในภาพเลยคุณผู้ชมชุดใหญ่ครบครันนะคะแล้วก็จัดของลงชั้นวางด้วยตัวเองด้วย
ส่งต่อให้กับผู้ที่รอรับความช่วยเหลือต่อไปนั่นเองค่ะ

อีกหนึ่งสาวที่ขอรับบริจาคเหมือนกันนะคะ

บอกว่าช่วงเกิดการระบาดไวรัสแบบนี้
หลายคนอาจจะไม่ค่อยกล้ามาบริจาคเลือด
ทำให้เลือดของสภากาชาติตอนนี้ขาดแคลนนะฮะ
ในฐานะคนที่ไปบริจาคมาด้วยตัวเองแล้ว
ขอเป็นกระบอกเสียงด้วยการยืนยันเลยว่า
ทุกจุดในการที่ไปบริจักษ์เลือด
ปลอดภัยแล้วก็เป็นระบบระเบียบมากนะคะ
ว่าใครอยากจะไปไปได้เลยไม่ต้องกังวลใจค่ะ